เหตุการณ์เฮลิคอปเตอร์กองทัพอากาศตกที่เขาชะเมา
ซึ่งอยู่ระหว่างรอยต่อจังหวัดระยองจันทบุรี
จนเป็นเหตุให้สองนักบินแล้วก็หนึ่งช่างเครื่องเสียชีวิต
ถือว่าเป็นการสูญเสียบุคลากรที่สำคัญของกองทัพนะครับ
แล้วก็สร้างความสะเทือนใจเป็นอย่างมาก
ในวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานเพลิงศพ
ให้แก่ทหารอากาศทั้งสามนาย
ท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความเศร้าโศกของญาติ
แล้วก็เพื่อนทหารที่ได้มากล่าวคำอำลาเป็นครั้งสุดท้าย
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ

แต่เกียรติยศแห่งชายชาติทหารเท่านั้นที่คงอยู่
คือประโยคที่ดังกล้องไปทั่วงานพระราชทานเพลิงศพ
สามทหารอากาศที่ประสบอุบัติเหตุ
ณ เขาชะเมา จังหวัดระยอง
วันนี้ก็ตั้งใจกันมาเพื่อที่จะร่วมส่งทั้งสามคน

ก็เป็นคนที่ ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับเฮฮา

เป็นที่รักของเพื่อนในรุ่นนะครับ
สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ทุกคนก็เสียใจนะครับ
แต่ว่าก็มั่นใจว่าทั้งสามคนได้ทำหน้าที่ได้ดีที่สุดแล้วนะครับ

คำกล่าวจากใจของเพื่อนร่วมรุ่นเตรียมทหาร
และน้องเตรียมทหารน้องร่วมกองบินสอง

นักบินหรือช่างเครื่องทุกคนที่กองบินคือเพื่อนที่ร่วมงาน
และการสูญเสียจะไม่มีวันลืม
พวกเขาจะอยู่ในความทรงจำของทุกคน
แม้อุบัติเหตุครั้งนี้กองทัพอากาศ
จะสูญเสียทรัพยากรบุคคลที่มีความรู้ความสามารถ
และมีคุณค่ายิ่งของกองทัพอากาศไปก่อนเวลาอันสมควร
นำมาซึ่งความโศกเศร้าเสียใจแก่ครอบครัวและญาติมิตร
ตลอดจนผู้ร่วมงานทุกคน
แต่การปฏิบัติหน้าที่ของนักบินและช่างเครื่องทั้งสามนาย
แสดงออกถึงความกล้าหารและเสียสละ
ทำหน้าที่รับใช้ชาติได้อย่างสมเกียรติชายชาติทหารอย่างสมบูรณ์
นี่คือคำกล่าวของพลอากาศเอกตรีทศสนแจ้ง
ผู้บัญชาการทหารอากาศที่กล่าวไว้
เพื่อสะดุดีเกียรติให้แก่ลูกทัพฟ้าทั้งสามนายที่ล่วงลับ
แม้แต่ตัวแทนเพื่อนทหารอย่างนาวาอากาศตรีรัชชานนท์วงเวนใน
ตัวแทนเพื่อนร่วมรุ่นเตรียมทหารและนักเรียนในเรืออากาศ
บอกกับเพื่อนของพวกเขาเป็นครั้งสุดท้ายว่า
ประเทศชาตินี้ไม่มีอะไรจะร้องขอจากเพื่อนอีกแล้ว
และเพื่อนได้เสียสละให้กับประเทศนี้ไปหมดแล้ว
ถ้อยคำไว้อาลัยและการร่วมงานในวันนี้
แสดงให้เห็นถึงความอาลัยความภาคภูมิใจ
และการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละแม้กระทั่งชีวิต
พิธีในวันนี้จึงถือเป็นเกียรติยศอันสูงสุดแห่งครอบครัวและสำนึกยิ่ง
ในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงพระราชทานเพลิงศพ
แก่ทหารอากาศทั้งสามนายที่ปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างสมชายชาติทหาร
อริยาโภจา ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน